พาคุณผู้ชมไปที่ห้องอัดสบายใจค่ะของศิลปินแห่งชาติครูสลาคุณวุฒินั่นเองนะคะ
เมื่อวานนี้เลิกงามยามดีนอกจากเป็นวันลอตเตอรี่ออกแล้ว

นะฮะหกหกเออหนึ่ง หกหก หกทางครูสลาพร้อมกับลูกสาวแล้วก็ทีมงานอาจารย์นักดนตรีทั้งหลายนะนี่มาแล้วมาแล้ว ค่ะ
แต่งตัวชุดขาวมาร่วมทำพิธีบวงสวงทำบุญองค์เทพค่ะ
แล้วก็ขึ้นสารตายายใหม่อยู่ที่บ้านเลขที่ฟังดีนะ
บ้านเลขที่เก้าซอยรามอินทา
เก้าสิบสาม เออเพื่อความเป็นสิริมงคลคุณผู้ชม

ใช่พี่แจ๊คนี่คือพระอาทิตย์ทรงกรดคุณผู้ชม
ซึ่งตามความเชื่อเขานะเขาเชื่อกันว่าถ้าที่ไหนเนี่ย

ถูกต้องบ่งบอกถึงความเป็นสิริมงคลของวันนั้นของสถานที่นั้นนั่นเองคุณผู้ชม
แล้วหลังจากที่ครูสลาได้โพสต์ภาพบรรยากาศลงไปในโซเชียลใช่ไหม
แฟนเข้าไปร่วมยินดีกันเพียบเลยค่ะ
อนุโมทนาสาธุด้วยนะจ๊ะ
แต่ใครเจอพระอาทิตย์ทรงกฎแบบนี้อย่าไปแงนตามองนาน
แสบตา ยกมือไหว้สาธุก็พอ ระมัดระวังกันด้วยเนาะ

นี่บ้านเลขที่เก้าซอยรามอินทา

เก้าเก้าสาม ลอยเราใจตรงกัน โดยไม่ได้นัดหมาย